อีกหนึ่งเมนูอาหารเจที่อยากจะแนะนำนี่บอกเลยว่า

เตรียมตะเกียบไม่ต้องมาตระเกียบ

ลูกชิ้นมีเห็ดด้วย

เป็นอาหารจีนแคะโบราณนะคะคุณ
เป็นของดีจากจังหวัดราชบุรีแล้วกัน
คือที่บอกว่าเป็นของดีเพราะว่ามันหาทานยากแหละ
แต่ว่าร้านนี้เขาขายอยู่ที่ราชบุรีนะคะ

แต่ว่ามันคืออาหารเจที่มีชื่อว่าครับ
ขนมลูกชิ้นหัวชัยเท้า

ใช่ค่ะหรือว่าภาษาจีนแคะเขาเรียกว่า
เป็นฝีมือการทำของคุณวิโรธาวรกีรตินะคะ
ทำขายอยู่ที่ตลาดหัวกระบอกตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่ง
เป็นอาหารเจโบราณตำรับจีนแคะเลย
มีลักษณะเป็นลูกชิ้นกลมเหมือนลูกชิ้นทั่วไป
แต่ว่าสีจะมันวาวเพราะว่าใช้หัวใช้เท้าในการทำ
เวลาทานเข้าไปเคี้ยวเข้าไปนะคุณ

ได้รสสัมผัสของความเป็นหัวใช้เท้าแบบเต็มปากเต็มคำ

เห็นหัวใช้เท้าไม่ได้เป็นลูกชิ้นแป้งนะ

มีความกรุบกรับด้วยถั่วลิสงเห็ดหอม

คือมันเป็นเอกลักษณ์ของอาหารชาวแบบจีนแคะเขาเลยนะคะ
แล้วก็เป็นที่นิยมของลูกค้าที่รับประทานเจในขนาดนี้มาก
เจ้าของเนี่ยคุณวิโรธเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
อดีตชาวบ้านตลาดห้วยกระบอกเนี่ยนะคะ

ตัวเองก็เลยคิดที่จะสืบทอดการทำอาหารจีนแคะสูตรโบราณมาจำหน่าย
แล้วก็เกิดความคิดที่ว่าจะทำเมนูที่มันหาทานได้ยาก
ก็คือนี่แหละลูกชิ้นหัวใช้เท้าแบบนี้

เริ่มจากการนำหัวใช้เท้ากับแครอทปอกเปลือกออก

ต่อด้วยนำไปต้มในน้ำสะอาดนะคะประมาณสิบห้านาที
เสร็จแล้วก็ต้องบีบน้ำออกให้แห้งก่อน
พอแห้งเสร็จนำเห็ดหอมถั่วลิสงซีอิ๊วขาวพริกไทยแป้งมัน
ผสมลงไปแล้วก็นวดค่ะ
หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันเอานวดให้มันเข้ากัน

เดี๋ยวใส่เนี่ยส่วนผสมต่างลงไป
คลุกเคล้านวดให้เข้ากันเป็นแบบนี้
พอนวดเสร็จก็นำมาปั้นให้เป็นก้อนกลมคล้ายกับลูกชิ้น
พอปั้นเสร็จไม่ได้ทอด

เอาไปนึ่งสิบห้านาทีก็จะได้ลูกชิ้นหัวใช้เท้าสุดโบราณ
เป็นของทานเล่นหรือว่าจะเป็นอาหารหลักก็ได้นะ
แต่ถ้าเกิดใครอยากรับประทานสูตรปกติ

เพราะว่าจริงแล้วเขาขายสูตรธรรมดาด้วย

ขายทางช่องทางเฟซบุ๊กนะคะ
เฟซบุ๊กมีชื่อว่าคุณวิโรธถาวรกีรติ

ใครสนใจอยากจะสั่งเข้าไปสั่งได้
เพราะว่ามีทั้งสูตรเจและก็สูตรปกติ
เลือกซื้อกันได้ตามใจชอบเลย
กล่องละหกลูกราคากล่องละสามสิบบาทเท่านั้นเอง

ที่เราขึ้นให้ก่อนก็ได้นะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ช่วงเจมีสูตรที่เป็นสูตรเจโดยเฉพาะ
ลองดูดิฉันว่ามันได้อีกหนึ่งรสชาติ
ที่ไม่เคยทานที่ไหนแล้วหาทานได้ยากด้วย